มาดูอีกหนึ่งกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับ
เรือนจำพิเศษมีนบุรีจัดกิจกรรมที่ชื่อว่า

สักษาสมาธิแปลว่าการทำสมาธิเพื่อหนทางสู่สวรรค์

แล้วก็เป็นการฝึกสมาธิโดยการนำแนวทางคำสอนของพระพุทธศาสนา
มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ต้องขังนะครับ
แล้วก็ยังมีโครงการเยี่ยมญาติใกล้ชิดพร้อมกิจกรรมทำบุญตักบาท
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยครับ
เจ้าหน้าที่กรมราชธรรมเรือนจำพิเศษมีนบุรีนะครับ
ผู้ต้องขังและผู้ค้าที่ได้รับอนุญาต
ให้นำสินค้าเข้ามาขายภายในเรือนจำระหว่างการจัดงานเยี่ยมญาติ
ร่วมกันทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์แปดรูป
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในวันเฉลิมพระชมพันศา ห้า ธันวาคมมหาราชนะครับ
พร้อมกันนี้ยังร่วมกันถวายสัตว์ปฏิญาณ
หน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ว่าจะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการและเป็นประชาชนที่ดี
ตามรอยพระยุคลบาทในฐานะของข้าแผ่นดิน
พร้อมแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
โดยนายภัยทูลอำพันธ์นะครับผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษมินบุรี
บอกว่าการจัดงานครั้งนี้มีจุดประสงค์
เพื่อให้ผู้ต้องขังกับญาติได้พบปะกันอย่างใกล้ชิด
และยังเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังได้ระลึกบุญคุณ
และแสดงความรักต่อผู้เป็นพ่อด้วยครับ
ให้ผู้ต้องขังรู้จากบุญคุณของผู้มีพระคุณ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ การได้กราบพ่อเนี่ยทำให้ตัวเองเนี่ย มีจิตใจที่ อ่อนโยนลง
แล้วก็จะรู้ว่าพระคุณของพ่อเป็นยังไง
กิจกรรมนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนต่อเนื่องมาถึงวันที่ สี่ ธันวาคม
แล้วก็มีผู้ต้องขังที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อย คนครับ
ในเมื่อเขาเรียนรู้แล้วนะฮะพฤติกรรมเขาจะเปลี่ยน
พอเขาออกไปสู่สังคมภายนอกนะฮะเขาก็มีสติ
ก่อนจะทำอะไรก็มีสติยังคิด
นะครับนี่แหละครับก็คือจุดมุ่งหมายของโครงการสักษาสมาธิที่
เป็นคำพูดของครูสอนสมาธิจากสถาบันจิตานุภาพนะครับครูบรรทูลนั่นเอง
เพราะว่ามีจำนวนผู้ต้องขังรวม สี่ร้อย คน
เข้าร่วมโครงการศักษาสมาธิรุ่นที่๑
ภายในเรือนจำพิเศษมีนบุรีนะครับ
ได้ร่วมกันนั่งสมาธิเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล

เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพันศานะครับ
อุทิศบุญกุศลให้แก่บีดามันดาครูบาอาจารย์

ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์
เพื่อขัดกล่าวจิตใจของผู้ต้องขัง
ให้รู้จักผิดชอบชั่วดีและรู้จักให้อภัย
อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมด้านจริยธรรม
ผู้ต้องขังก่อนออกไปเผชิญต่อโลกภายนอกนะครับ
โดยหลักสูตรที่นำมาบรรยายต่อผู้ต้องขังนั้น
ก็จะเน้นแนวทางคำสอนตามหลักพระพุทธศาสนา
ในรูปแบบทฤษฎีและก็ปฏิบัติไปพร้อมกัน
ไปฟังเสียงคุณครูสอนสมาธิกันอีกครั้งด้วยครับ
คือเราประกอบทั้งสองอย่างทฤษฎีและปฏิบัติ
ทฤษฎีก็คือเรียนรู้แล้วครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ

แล้วพอปฏิบัติก็คือเดินจงกลม สามสิบ นาที
คือเราให้เขาเข้าใจมากขึ้นว่า
อย่างที่พระอาจารย์หลวงพ่อเรียกว่าสมาธิไฮเทค
ซึ่งเป็นการที่ว่าเราไม่ ไม่ทำสมาธิให้มากเกินไป
น้อยเกินไปนะเอาพอเหมาะพอควร
โครงการนี้ก็เริ่มต้นโดยพระอาจารย์หลวงพ่อวิริสังอวิริยังสิรินทโร
เมตตาเป็นประธานสงฆ์ณทันทสถานบำบัดพิเศษทุกแห่งเลย
แล้วก็จะมีการขยายโครงการไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เรือนจำนะครับ
วิธีการในการปฏิบัติตนสังคสาสมาธิ
ก็แปลว่าการสมาธิการทำสมาธิเพื่อเป็นหนทางสู่สวรรค์
เขาจะเริ่มต้นจากการบริกรรมพุทธโธคือพุทธโธพุทธโธ
ให้เกิดความสงบก่อนนะครับใช่ให้เป็นพุทธานุสติก่อน
เมื่อเริ่มบริกรรมพุทธโธเสร็จแล้วก็ถือได้ว่าเป็นการเปิดหนทางสู่สวรรค์
ปิดหนทางสู่นรกนะฮะและเมื่อใครนึกถึงพุทธโธเพียงคำเดียว
เวลาจะละจากกายหยาบเข้าสู่กายละเอียดจะไม่ไปในทางอบายมุข
ก็เป็นวิธีการสอนที่สวยสดงดงาม
โดยผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษมีนบุรีก็บอกว่ากิจกรรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมถึงบรรดาผู้ต้องขัง
ที่เข้าร่วมโครงการสัสมาสมาธินี้นะครับ
มีสติมีสมาธิก็จะเห็นทางออกของปัญหาแล้วก็เกิดปัญญานะครับ
ค่ะ สังเกตว่า ผู้ที่อบรมสักษาสมาธิไปเนี่ย การทะเลาะเบาะแว้งลดลงมาก
เพราะทุกคนรู้จักการให้ และที่สำคัญคือทุกคนให้อภัยซึ่งกันและกัน
ทั้งนี้นะครับผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษมีนบุรียอมรับว่า
แม้กิจกรรมศักษาสมาธิจะมีระยะเวลาดำเนินการ

แต่จากการประเมินผลก่อนจะครบกำหนด
พบว่ากิจกรรมดังกล่าวสามารถช่วยขัดกล่าวจิตใจผู้ต้องขัง
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้น
เชื่อว่าบุคคลเหล่านี้เมื่อพ้นโทษไปแล้ว
พวกเขาจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีของสังคมต่อไปครับ
เมื่อเรามีสมาธินะคะเราก็จะมีสติ
และ เวลาก่อนจะลงมือทำอะไร ครับ
เราก็จะคิดคำนึงถึงผลที่ตามมาก่อน